เขาบอกว่าอดีตแฟนนุ่มของเขาเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็มาทุบรถเขาคือเอาหมวกกันน็อกมาทุบจนรถเขาเนี่ยโอ้โหได้รับความเสียหาย
แล้วก็พยายามจะดึงเขาออกมาจากรถ เอาเงินเขาไปด้วยเอาโทรศัพท์มือถือเขาไปด้วยเขาก็เลยฮึดสู้เอาหมวกกันน็อกเนี่ยฟาดกลับ
อดีตแฟนเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเดี๋ยวไปดูคลิปภาพกันหน่อยค่ะ
นี่ไงเห็นจังหวะที่ผู้หญิงเอาหมวกกันน็อกฟาด
พอดีอันนี้เป็นช่วงจังหวะที่เขาสู้กลับฮึดสู้
ตัวฝ่ายหญิงบอกว่ากระจกรถเขาแตกเลยนะ
แล้วผู้ชายที่เป็นอดีตแฟนเนี่ยกระชากเขาลงจากรถ
ฉกเงินไปด้วยเอาโทรศัพท์มือถือไปด้วยโทรศัพท์มือถือก็สองหมื่นกว่าบาท
แล้วก็มีพลเมืองดีมาช่วยแล้วเขาก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สอนอมักกษันนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้เขาโพสต์ข้อความบอกว่าช่วยแชร์กันหน่อย
มีทั้งมีดทั้งปืนทั้งขวดเอ็มร้อยมาทุบรถ
มาบอกขอคุยด้วยแต่ไม่ได้คุยด้วยจริงมาทุบกระจกรถนะคะ
แล้วก็ขู่เผาบ้านด้วยบอกว่าจะไปโรงเรียนลูกสาวไปโรงเรียนหลาน
จนตอนนี้แม่เขาสติแตกกลัวไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วโดนขู่แบบนี้
รอบนี้ตามไปกลางวันแสกก็ตามไปแล้วอย่างที่บอกว่าเอาเงินไปด้วย
เอาโทรศัพท์มือถือไปด้วย แล้วก็ลากเขาไปด้วย
แล้วเขาบอกว่าเคยก่อเหตุแบบนี้แล้วนะคะเคยขู่แบบนี้มาแล้ว
ตั้งแต่ปีใหม่เนี่ยก็ขู่เผาบ้านด้วยแจ้งความไว้ที่สอนอพระสมุทรเจดี
แต่ตำรวจบอกว่าไอ้ที่ขู่เผาบ้านมันแค่ขู่มันไม่ได้เผา
ก็ไม่รู้จะไปเอาผิดมันยังไงแต่ว่าในบ้านเขาบอกมีผู้หญิง
มีเด็กมีคนแก่ค่ะเขาก็เลยกลัวแล้วเขาก็โพสต์ชื่อของผู้ชายคนนี้เอาไว้ด้วยนะ
ว่าชื่อนายเทวินสมสุวรรณอืมนี่ค่ะทีนี้จากคลิปนี้เราก็เลยตรวจสอบให้
แล้วก็ตามความคืบหน้าให้เพิ่มเติมอะนะคะเราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
นักข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับผู้หญิงสองคนซึ่งทั้งคู่เขาไปโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อไปรับเอกสารตรวจร่างกายแล้วก็ไปคุยกับนักสังคมสงเคราะห์
เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ทำธุระที่คลินิกย่านอาซีเอ กำลังจะลงจากรถ
อดีตแฟนนุ่มขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียวแล้วก็ตรงเข้ามา
โชว์มีดข่มขู่จนเกิดการต่อสู้กัน
ผู้หญิงสองคนนี้เขามาด้วยกันเขาก็พยายามจะหนีเข้าไปในคลินิก
แต่อดีตแฟนนุ่มคนนี้ก็วิ่งตามเข้าไปในคลินิก
เจ้าของคลินิกบอกว่าออกไปเถอะออกจากคลินิกเถอะ
กลัวข้าวของจะเสียหาย ต่อมาผู้หญิงสองคนนี้เขาก็เลยโทรศัพท์หาตำรวจนะคะ
แต่เขาก็นั่งรออยู่ในรถแต่อดีตแฟนนุ่มเนี่ยไม่ยอมไปไหน
ทีนี้มีปืนด้วยเอาปืนมาขู่เอาขวดเอ็มร้อยมาทุบกระจกรถ
สิบครั้งสิบถึงสิบห้าครั้งอะค่ะจนเกิดการต่อสู้กัน
ฝ่ายชายอาศัยจังหวะที่สู้กันเนี่ยเอาเงินสดในกระเป๋าไป
เอาโทรศัพท์มือถือไปเครื่องหนึ่งสองหมื่นกว่าบาท ตัวเขาก็เลยฮึดสู้นะคะ
เขาไปกันสองคนไปกับพี่สาวด้วยเขาก็ฮึดสู้เอาหมวกกันน็อกเนี่ยทุบไปที่ฝ่ายชาย
จนฝ่ายอดีตแฟนนุ่มเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป อืม
เหมือนจะหยิบปืนออกมา เออ ใช่มีมีดมีปืนแล้วก็มีขวดเอ็มร้อย
แต่ก่อนหน้านี้เขาเคยทุบรถมาแล้วครั้งหนึ่งก็คือบอกให้เราออกมาคุยกับเขา
เราก็ไม่ออก เราก็ล็อกรถเอาไว้ เขาก็เอาขวดกระทิงแดง
เอ็มร้อยขึ้นมาแล้วก็ทุบเข้าที่กระจกรถประมาณสิบถึงสิบห้าครั้ง
จะให้กระจกรถแตกอะค่ะเหมือนเขาได้ของที่เขาต้องการแล้วอะเขาก็ขับ
เขาจะพยายามจะออกไปหนูในคลิปก็คือหนูอะเอาหมวกกันน็อกฟาดฟาดฟาด
เพราะว่าเราจะเอาของของเราคืนของเราคืนเขาก็จะรีบไปเพราะว่าเขารู้ว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง
ตำรวจจะต้องมาที่เกิดเหตุแน่ยังไงเขาก็ต้องโดนล็อกตัว
แต่เขาก็รีบพอเขารู้ตัวแล้วเขาก็รีบที่จะออกจากพื้นที่ตรงนั้น
เขาเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าตั้งแต่เช้าแล้วก็เข้ามาป้วนเปี้ยนแล้วเขาก็เข้ามาขอพี่ร้านทำเล็บนี่แหละ
ขอเข้าไปนั่งในร้านหน่อยผมมาตามหาแฟนผมแฟนผมขโมยรถมาสามเดือนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะมาคลินิกนี้กันอะไรประมาณเนี้ยแต่พี่คนที่อยู่ในร้านทำเล็บเขาเห็นท่าไม่ดี
คือลักษณะหน้าตาเขาคือคนเสพยาอะไรอย่างนี้หน้าตามันออกเขาก็เลยไม่ให้เข้าเขาก็เลยล็อกร้าน
ซึ่งอดีตแฟนสาวของผู้ชายในคลิปที่เขามาเอาทรัพย์สินไปเนี่ยบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่ถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
คบกันมาเจ็ดปี ถูกทำร้ายมานับครั้งไม่ถ้วนหนักที่สุดก็คือตอนที่มารับตัวเองที่บ้าน
บอกว่าจะพาไปทำธุระแต่กลับพาไปทำร้ายร่างกายที่บ้านของฝ่ายชายที่แม่กลองสมุทรสงคราม
เนี่ยฮะตามคลิปที่เขาถ่ายเอาไว้เนี่ยบอกว่าทำร้ายแบบข้ามวันข้ามคืน
เจ็บปวดร่างกายไปหมด
ต้องย้ายบ้านหนีเพื่อความปลอดภัย
เวลาที่เขาเสพยาอะไรอย่างนี้ก็ทำมาตลอด
เราก็เราก็เคยให้อภัยด้วยเพราะว่าเราคิดว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะเลิกได้
แต่ก็มันก็พอเราให้อภัยมันก็เหมือนมันซ้ำซากแล้ว
มันเริ่มหนักขึ้นเริ่มเกินเยียวยาแล้ว

แต่เขาก็ไม่ยอมจบเขาก็ตามละลานเรา
ข่มขู่จะเผาบ้าน ข่มจะขู่จะเอาลูกเราไปอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าเหมือนจะทำให้เราเดือดร้อนในเมื่อแบบเขาไม่เหลืออะไรเขาไม่มีอะไรแล้ว
เขาก็ไม่อยากให้เราเหลืออะไรเขาก็จะทำให้เราเดือดร้อนมากที่สุด
ทำให้เราอับอายอะไรอย่างนี้
นี่มันเข้าข่ายลักษณะพวกอดีตแฟนใช่ไหมแต่ทำตัวเป็นเจ้าชีวิต
แม้ว่าจะเลิกจะขอเลิกจะพยายามตีตัวออกห่าง
พวกนี้มันก็จะไม่ยอมคิดว่าเป็นเจ้าชีวิตเขา
ซึ่งหญิงสาวคนนี้บอกว่าเธอก็พยายามทำทุกวิถีทางนะฮะ
อย่างตอนที่ถูกทำร้ายร่างกายที่ข้ามวันข้ามคืนที่แม่กรองเนี่ยนะ
เธอก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับแฟนเก่าที่สพพระสมุทรเจดี
ไปสามเดือนเรื่องก็เงียบตำรวจบอกว่า
ผู้ชายคนนั้นเนี่ยแค่ขู่ยังไม่ได้ฆ่าหรือบอกจะเผาบ้านก็แค่ขู่
ยังไม่ได้เผาใช่ไปแจ้งศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด
เพราะว่าผู้ชายคนนี้อดีตแฟนเก่าเนี่ยติดยาเสพยาทหารก็ลงพื้นที่มาที่บ้านฝ่ายชาย
แล้วก็พบว่าเสพยาจริง ก็ควบคุมตัวไปแล้วก็ปล่อยออกมา
บอกว่าเขาสำนึกผิดแล้วจะได้ปรับปรุงตัวต่อไป
ก็ยังไม่ได้ดำเนินคดีอะไร แล้วล่าสุดก็มาก่อเหตุเนี่ยแหละฮะ
เธอก็เลยบอกว่าคราวนี้แจ้งความสอนอมักกษัน
ก็ได้แต่หวังว่าเจ้าหน้าที่จะดำเนินการอะไรให้บ้าง
เพราะว่าตอนนี้ทุกคนในครอบครัวหวาดกลัวกลัวไปหมดแล้ว

ก็ต่อให้ถูกจับไปไม่รู้ว่าออกมาแล้วมันจะมันทำร้ายอะไรอีกหรือเปล่า